เคสนี้แจ้งผ่านมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ
เป็นคุณแม่กำลังตั้งท้องสี่เดือนค่ะ
รู้ตัวว่าติดโควิดเมื่อวานนี้ตอนนี้ยังหาเตียงไม่ได้
ที่สำคัญก็คือมีลูกเล็กอีกสองคนนะคะสามขวบกับหกขวบ
แล้วลูกเนี่ยไม่ยอมห่างแม่เลยลูกก็ติดไปด้วย
ทีมข่าวเราก็เลยนี่ค่ะตัดสินใจลงพื้นที่ไปหาเธอนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปเจอนะเพราะเธอเป็นผู้ป่วย

นางสาววนิดาวัยยี่สิบสี่ปีค่ะเธอบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะลำบากมาก
มีลูกสองคนสามขวบคนนึงหกขวบคนนึง

แล้วเธอเองก็กำลังท้องอยู่สี่เดือนด้วย
รู้ผลเมื่อวานว่าติดโควิดสิบเก้า
โรงพยาบาลก็บอกว่าให้แยกตัวให้กักตัว
แต่ตอนนี้ยังหาเตียงให้ไม่ได้
ที่พักของเธอนะคะเป็นอาคารสองชั้นนะคะ

ชั้นแรกเป็นโกดังแต่ชั้นที่สองเนี่ยเป็นห้องเช่าประมาณสิบแปดห้อง
อยู่กันประมาณห้าสิบกว่าชีวิตได้
แต่ไม่ได้อยู่รวมกันนะเพราะเขาแบ่งเป็นห้อง
วีดีโอคอลคุยกับเธอเธอก็คุยกับเราแล้วก็ไอไปด้วยนะคะ
บอกว่าพอรู้ตัวว่าติดปุ๊บเนี่ย

แล้วก็กลัวว่าจะไปติดคนอื่นด้วย
แต่ว่าลูกไม่ยอมห่างแม่เลย

ขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้เรียกหาแม่ตลอดเวลาเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วลูกก็กลัวว่าจะติดไปด้วย
ตอนนี้เนี่ยอาการของเธอถือว่าเริ่มหนักแล้วนะคะ

บอกว่าอาการตอนนี้เนี่ยไข้สูงเลยค่ะ

ชั่วโมงนึงเข้าห้องน้ำ สามถึงสี่ ครั้งอะค่ะ หลัง

โทรไปแจ้งโรงพยาบาลที่ตรวจโควิด

พอติดต่อไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่บ้านเกิดเธอเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลบอกว่าขอเลขตรวจผลโควิดหน่อย
แต่ว่าเธอไม่มีเพราะว่าโรงพยาบาลที่เธอไปตรวจ
โทรมาแจ้งผลว่าติดแต่ไม่ได้บอกเลขตรวจนะคะ

เพราะว่าโรงพยาบาลก็แจ้งว่าสามีเป็นผู้เสี่ยง
ส่วนตัวสามีพอรู้ผลว่าเธอติดเชื้อ
ก็ประสานตามโรงพยาบาลต่าง
เพื่อที่จะให้เธอได้เข้าพักที่โรงพยาบาลได้มีเตียง

หอบลูกอีกสองคนไปต่อแถวตรวจที่โรงพยาบาล
คิวยาวอีกตรวจไม่ได้อีก
คือตอนนี้เธอบอกว่ามืดแปดด้านแล้ว
ตัวเธอเองเนี่ยกับลูกในท้องเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง

สามีกับลูกที่โดนบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
จะไปหาตรวจที่ไหนก็ตรวจไม่ได้เลย

ให้เป็นใบรับรองแพทย์มาแล้วมันก็จะมี
บาร์โค้ดให้เราสแกนดูว่า ผลเป็น
ลบ แต่ว่าเวลาสแกนดูอะค่ะมัน
รอผลอย่างเดียวจะไปรักษาที่บ้านก็ไม่ได้

เราเหรอคะเนี่ย พาน้องลงไปพาน้องลงไปก่อนลูก ลงไป ลงไป
ก่อนลูกแม่ติดโควิด ลงไปก่อนเด็กๆ

เพราะลูกเขายังเล็กทั้งสามคน
ถ้าอยู่กับบ้านมันคงไม่ไม่มีโอกาสติดหรอก
แต่ว่าออกไปทำมาหากินมันธรรมดาให้แล้วล่ะ ไม่ได้เที่ยวจนติด
ไม่ใช่หรอกเขาก็ค้าขายไปทั่วไปนี่แหละก็ขาย

ยังมีเคสรอช่วยเหลืออีกเยอะเลยนะครับ